ตั้งแต่วันแรกจนมาสู่ความสำเร็จในวันนี้นะครับ
แล้วธุรกิจวันนี้ที่ผมจะมาพูดคุยเนี่ย
จะยังไม่เฉลยดีกว่าว่าสินค้าของเขาเป็นอะไร
แต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังและผมต้องเคยได้จับสินค้าเขา
ต้องเคยได้ทานสินค้าของเขาแน่นอนครับ
แล้วเราจะมาดูว่าเส้นทางของผู้ประกอบการท่านนี้
ตั้งแต่วันแรกเลยเขาล้มลุกคลุกคลานอะไร
เจอเรื่องราวอะไรจนมาถึงวันที่เขาสามารถจะส่งสินค้าไปขายได้ทั่วประเทศ
วันนี้ผมอยู่กับคุณสุทัศน์นันชัย

อันนี้ของเราเป็นบริษัทที่ผลิตขนมปังนะครับ
ถ้าดูลายการผลิตมีกี่ชนิดนะฮะ
ตอนนี้มีอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ชนิดครับ ยี่สิบ

กำลังการผลิตต่อวันของเราตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่แสน กว่าชิ้นต่อวัน โอ้

ขอดูจุดเริ่มต้นก่อนคุณสุทัศน์ครับว่า
เริ่มต้นเนี่ยมันเป็นธุรกิจของครอบครัวอยู่แล้ว
หรือว่าเราทำงานอะไรมาก่อนครับ

หลังจากที่จบมัธยมก็ออกมาหางานทำ ทั่วๆไปครับ
มาทำงานร้านอาหารมาทำงาน ประดับยนต์อืม

สุดท้ายก็มาทำงานร้านเบเกอรี่

เรามาทำเบเกอรี่แล้วมีความชื่นชอบใน
มันเหมือนเป็นศิลปะเนาะเบเกอรี่เนาะ
มันต้องขึ้นรูป ทำให้สวยทำให้ดี ครับ
ที่สำคัญคือรสชาติ และ กลิ่นมันต้องได้ด้วย อืม

เข้ามาใหม่ๆเขาให้ล้างภาชนะ

กว่าจะได้ทำนี้ก็เป็นปีนะครับ

กว่าได้ที่จะจับขึ้นรูปขนมปังเนี่ย
ทีนี้การขึ้นรูปขนมปังเนี่ยต้องทำตามที่เขาบอกให้ทำ
ตามสูตรเขา ครับ อ่าตามสูตรนั้น และตามรูปร่างนั้น
ถ้าว่าเราจะทำเนี่ยเราเสนอเขาเข้ามาอย่าทำเดี๋ยวขายไม่ได้ขายไม่ดี

เพราะว่าของกินเนี่ยมันเหมือนกับละเอียดอ่อน
ถ้าว่าผิดรูปร่าง หรือผิดรสชาติไปเนี่ย ครับ
ลูกค้าจะถามเราว่าทำไมเปลี่ยนไป
ความฝันของผมคือมันจุดเริ่มต้นที่ว่า
มีโรงงานใหญ่ในกรุงเทพใช่ไหมครับ ครับ

ผมมาพลิกดูอ้าวนี่โรงงานผลิตที่กรุงเทพ

จากนั้นผมคิดในใจแล้วว่าถ้าจะทำร้านเบเกอรี่เนี่ย
คือมันต้องอยู่กับหน้าร้านอยู่กับที่ ใช่ไหมครับ อืม
มันไปไหนไม่ได้แต่ผมนี่เป็นคนชอบ
ชอบเดิน ทาง อืม อื เดินทางไปนู่นไปนี่

เพื่อทำขนมปังเนี่ยส่งทั่วประเทศให้ได้
หลังนั้นผมกลับไปเลี้ยงหมูที่เชียงรายปีหนึ่ง อืม
ขายหมูเสร็จแล้วก็ลงมาทำงานต่อ
รยาที่ สุไหงโกลกแฟนก็เป็นคนทำเบเกอรี่เหมือนกัน ก็เลยว่าถ้าเราจะมีครอบครัวเราต้อง เป็นหลักแหล่งไปอยู่ร้านอาหารมันมีโรงงานไม่ได้ อ๋อครับ อืม
แปะอยู่ร้านขนมปังเห็นโรงงานขนมปังยี่ห้อใหญ่
เขาไปส่งแล้วบอกโอ้นี่แหละสิ่งที่เราต้องการละ
อย่างน้อยเป็นโรงงานขนมปังก็ยังดี
ตอนนั้นเราก็มาอยู่ที่ระยองนะครับ
ตั้งแต่ปี สามสี่ มาครั้งแรกเนี่ยคือ
เครื่องมืออะไรไม่พร้อมก็ทำถั่วตัดขาย

เพราะว่าอย่างหนึ่งคือลงทุนน้อย แล้วก็เก็บได้นาน อ๋อ
ร้านแรกที่ผมขายคือร้านอะไรรู้ไหมครับ

ขายถั่วตัดในร้านขายยา ครับผม

คือเขามีเชลล์นิดนึงที่ว่ามีของอื่นขายบ้าง
มีเรื่องของขนมปังบ้างขนมกรอบพวกนี้ขาย

แล้วเป็นความโชคดีของผมนะที่เขาจ่ายเป็นเงินสดมาเลย อ๋อ

เป็นครั้งแรกที่ทำขนมด้วยตัวเองแล้วขายด้วยตัวเอง

ทำถั่วตัดต่อไปแต่ถั่วตัดออกช้ามาก
สุดท้ายก็มาทำคุกกี้ด้วย คุกกี้ด้วย

ไข่แดงก็มาทำเป็นเค้กกล้วยหอม

ตอนหลังมาผมก็พอมีเตา มีโต๊ะมีเครื่องผสมแป้งเนาะ ครับอืม
แล้วหลังจากนั้นก็มาทำขนมปังหมูหยองน้ำสลัดขึ้น

หมูหยองน้ำหลานนี่ขายดีค่อนข้างมากๆเลย

ครั้งแรกจริงๆทำถั่วตัดขายกับร้านขายยาใช่ไหมครับ
ตอนหลังมาก็ตีตลาดตามโชห่วยเล็กๆแล้วก็ตลาดสด
แล้วก็ตามซูเปอร์มาร์เก็ตในจังหวัดระยอง อื
หลังจากนั้นก็ขายเต็มพื้นที่แล้วก็ขยับออกมาถนนใหญ่ อืม

จ่ายตังค์ ผมก็เอาตั้งไว้สักพักนึงมีโทรศัพท์มาก็สวัสดีครับขนมปังครับเนี่ยเขาบอกว่าเออ เอาขนมปังมาส่งให้หน่อยสิผมว่าอ้าวขายหมด ปั๊มน้ำมันขายดีขายหมดทีนี้มีในใจแล้วว่าโอ้ต่อไป อืมอืม เออ
ถ้าเราจะออกต่างจังหวัดจะขอไปตามปั๊มก่อน
หลังจากนั้นก็เริ่มไปหลายพื้นที่แล้ว ครับ
ปี สี่สิบ เจอวิกฤตไหมคุณสุทัศน์ครับ?

มันหนักหนาขนาดไหนครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับ โอ้
หนักถึงกับว่าคนโทรมาทวงตังสามพันบาทน่ะค่าสติกเกอร์ผมไม่มี
เขาด่าผมใหญ่เลยว่าทำไมพูดแบบนี้
ก็คือ เอ่อถ้า ไม่มีก็บอกว่าไม่มี ก็ตอบตามตรงอะเรา ไม่มีอื
เขาบอกว่าจะโกงเขาเหรอผมบอกผมไม่ได้โกงแต่มันไม่มีจริงๆ

คือการขาดกระแสเงินสดของผมเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่า
แต่ก่อนเรากู้เงินมาซื้อตึกแถวเนาะ
เรามาขยายงานเราซื้อ เครื่องจักรอืม
ขยายตลาดเข้ากรุงเทพทำให้กระแสเงินสดเราติดขัดหมดเลย

แต่แค่ติดปัญหาเรื่องกระแสเงินสดกับวัตถุดิบ

แต่พอเขาส่งปุ๊บเราก็จ่ายหนี้ได้
เราก็ทยอยจ่ายหนี้ค่อยผ่อนเขา

แล้วก็มาดูตัวเราว่า
เราผลิตยังไงจะให้เกิดประสิทธิภาพสูงขึ้น
ครับ กำลังผลิตต่อคนเนี่ยต้องได้กี่ชิ้นต่อวัน
ช่วงวิกฤตตอนปี สี่สิบ มันกินระยะเวลานานแค่ไหนฮะ
กว่าที่คุณสุทัศน์จะรู้สึกว่าเออเราผ่านพ้นมาได้ละ

ผมว่ารอดมาได้ด้วยเพราะทีมงานนะ
ทุกคนที่ทำงานร่วมกับเราเขาทุ่มเทมาก
จะทำไงทำให้ได้เร็วที่สุด
จะทำไมให้มันออกมาแล้วมันนุ่มมันอร่อย
ช่วงที่พ้นวิกฤตมาได้แล้ว
แล้วเราอยากจะตั้งโรงงานตอนไหนฮะ
เราแก้ปัญหาภายในเราเสร็จ

ใช่ครับ รู้ว่าผมทำขนมปังด้วยนะ
แล้วผมก็งงว่าอ้าวธนาคารอะไรอะ

เพราะว่าเขาอาจจะรับนโยบายจากรัฐบาลมั้ง

แต่สร้างไปสร้างมาบาน ปลาย บานปลาย

ไม่มีแอร์ไม่มี ตกแต่ง ของข้างใน
ไม่มีโรงงานไม่ทันเสร็จ

ทางนั้นก็มาคุณจะใช้อีกเท่าไหร่ อืม

แล้วผมต้องขยายตลาดไปอีก
เขาใจดีมากเขาให้มาอีกสิบล้าน

โรงงานเริ่มเสร็จแล้ว อา เริ่ม

แต่เราขยายงานเร็ว เ ปิดตามสาขาครับ

เขามาทำอีกเจ็ดล้านผมดีใจใหญ่เลย

โรงงานเดิมเราสร้างเล็กอยู่แล้วแต่เราขยายไปเรื่อยๆ

ก็คุยกันก็ไม่รู้นะ

ผมว่าเงินทุนอย่างเดียวมันไม่พอนะ

ทางกรุงเทพนอกจากให้เงินทุนแล้ว
ก็ยังจะให้เรื่องของ
ความรู้มาให้กำลังใจ

แล้วก็เราก็มั่นใจแล้วว่าการพูด
อะไรต่างๆที่เขาคุยกับเรา ครับ
เรามีความมั่นใจว่าเออแบบนี้แหละ
ที่คงไม่ทิ้งกันกลางคัน

ถามว่ากระทบไหมไม่กระทบมากนะ

แล้วชีวิตประจำวันของคุณ

คือมีแต่ที่บ้านกับที่ทำงานเท่านั้น

ครับ เจอโควิดปีแรก

ถ้าให้ย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรก

เป็นเจ้าของโรงงานเจ้าของกิจการใหญ่
มีอะไรที่เป็นความท้าทาย

ที่เราเจอเองแล้วเรารู้สึกอยากจะแชร์ให้กับ

ถ้าเจอวิกฤตเนี่ยคุณอย่าใจร้อน

ตัวเองทำอะไรอยู่ตรงนี้

ก็นั่นแหละคือวิกฤตเรื่องการเงินแหละขยายงาน เร็ว เร็วจัด อืม อืม
โดยไม่รู้สึกตัวว่าการขยายงานเร็วขยายยอดขายเยอะ

เราคิดไม่เป็นคิดว่ายิ่งขายเยอะยิ่งเงินมาเยอะ
แล้วเราก็ไปลงทุนเครื่องจักรเกินตัวอีก อื

แต่ถ้าเราผ่านมาได้ สิ่งที่เราทำไปจะส่งผลดีกับเรา
และในอนาคตเนี่ยอะไรคือหัวใจสำคัญครับ
ของกินหัวใจหลักก็คือรสชาติ ครับ
มันต้องดี แล้วหน้าตา ก็ต้องดีด้วยอืม ครับ

ถ้ารสชาติดีแล้วแต่บุคลากรไม่ใส่ใจในการทำ
มันก็สามารถที่ทำให้ดีคงทนไม่ได้
ครับมันจะดีครั้งสองครั้งแล้วนะก็ไม่ดีไม่ใส่ใจ

แล้วก็คือเราต้องตามเทรนทันด้วย
ว่าเทรนเราตอนเนี้ย คนรสชาติแบบไหนใช่ไหมครับ
ไลน์ผลิตอะไรบ้างไหมครับ หลังจากนี้ ก็

เราจะโตแบบมั่นคงอะ แบบที่ท่านแนะนำมาแล้วก็ทำตาม ครับอืม
เพราะประสบการณ์ของเราเรื่องการเติบโตเนี่ย
มันก็ต้องบอกตรงๆว่าประสบการณ์ก็ยังน้อยอยู่ เหมือนเดิมอืม
เพราะว่าสเกลมันใหญ่ขึ้นกว่าเก่ามาก
จากเดิมที่เราขายไม่ถึงพันล้าน

มุมมองของทีมงานของเราทุกคน
ทุกคนต้องยกระดับในการทำงานหมด
ผมเรียกทุกคนมาคุยว่าเดิมเราเป็นแค่ผู้บริหารคนทำงาน อืม

แต่ก่อนเราใช้โรงงานผลิตเป็นคนนำ
ช่วงหลังมาใช้ฝ่ายขาย เป็นการนำบริษัทครับ
มาตอนนี้เราคิดว่าจะเริ่มใช้การตลาดนำบริษัทแล้ว อื
ก็คือทำให้คนรู้จักของเราเยอะ
แล้วก็ทำให้เขามีโอกาสได้
กล้าตัดสินใจในการชิมขนมปังเรา อื
โอ้โห ได้คุยกับคุณสุทัศน์มาก็
หนึ่งเรื่องนะที่ผมว่าทั้งผมเองทั้งคุณผู้ฟังได้รับไปเต็มๆคือ
ถ้าเรามองย้อนไปที่จุดเริ่มต้นเลยนะ
จุดที่เริ่มจากศูนย์ คุณสุทัศน์บอกว่าไม่มีความรู้ทั้งเรื่องขนมปัง

แต่ก็มีฝันอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ
บวกกับมีเลือดนักสู้ไม่ท้อนะไม่ถอยที่มีอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ก็มุ่งมั่นทำงานจนวันหนึ่ง
มีกิจการร้านขนมปังเริ่มจากเล็กๆก่อนเป็นของตัวเอง
ก็ค่อยๆทำค่อยๆขยายธุรกิจไปเรื่อยๆ
ก็พยายามหาทางออกทำทุกวิธีเลยให้สินค้ายังผลิตออกมาได้ตลอด
แต่ด้วยความที่คุณสุทัศน์ก็บอกว่ายังขาดความรู้เรื่องการทำธุรกิจ
เรื่องการตลาดขาดประสบการณ์ขยายงานเร็วเกินไป
เป็นหนี้สิทีนี้กว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทอะโอ้โหบทเรียนครั้งนี้ใหญ่ครับ
ก็มี สาม อย่างที่ฟังคุณสุทัศน์นะก็คือ หนึ่ง คุณภาพของสินค้าต้องเป็นของกินที่ต้องอร่อย คุณภาพดี
คือเรื่องพนักงาน ทีมงาน บุคลากรที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอด
และ สาม สุดท้ายเลยคือเราต้องไม่หยุดนิ่ง ต้องพัฒนาลายผลิตภัณฑ์ให้มันทันยุคทันสมัย

จะเป็นธุรกิจไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยวันนี้สวัสดีครับ